แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ
พ่อแท้กับแม่เลี้ยง

ในข่าวบอกใช้ไม้แขวนเสื้อ

คือมันไม่มีพื้นที่เหลือให้บอกว่า
ตรงไหนไม่เจ็บน้องหนีไปซ่อนตัว

ว่าจะไปเจอกันที่สพมาพตะพุธพี่

แล้วนี่น้องเขาโดนทั้งหมดกี่ทีอะพี่

น้ำแข็งดอมตรงไหนที่จะไม่เจ็บ

ไม่รู้จะชี้ตรงไหนเพราะว่ามันแดงไปทั้งหลัง

เหมือนจะบอกว่ามันเป็นทั้งรอยเก่ารอยใหม่
นี่เขาเรียกว่าตียับเลยครับคุณผู้ชมฮะ

รอยนี่คือเด็กหญิงนะ

ถูกตีเป็นรอยแดงปื้นทั้งหลังไม่รู้ตรงไหนไม่เจ็บ
เป็นภาพของเด็กถูกทำร้ายนะครับ
ที่หลังเนี่ยนะฮะมีแผลตามลำตัวแขนขา

เด็กนะทำไมต้องตีหนักขนาดนี้
เด็กเจ็บมากจนหนีไปซ่อนในป่าสับปะรด

แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง

อยู่ซอยหอมสุวรรณตะบนมาพตะพุธ

ในที่เกิดเหตุพบเด็กหญิง

เด็กผู้หญิงหกขวบคุณผู้ชมลองคิดดู

แล้วไปเจอพ่อเด็กกับแม่เลี้ยง
ทั้งคู่ยอมรับว่าตีเด็กจริง

แล้วน้องเล่าไงน้องบอกใครตีลูกใครตี

แม่เลี้ยงตีพ่อไม่ได้ตี

ราชศิรานะครับเป็นคนที่ไปเจอเด็กคนแรกเล่าบอกว่า
ตอนเจอเด็กนะพี่นะเด็กเนี่ยแอบอยู่ใต้ล้อรถบรรทุก
เข้าไปทำไมล่ะลูกเข้าไปทำไมไม่อยากเข้าบ้านกลัว
จากนั้นกู้ภัยเอาตัวเด็กออกมานะครับออกมาจากที่ซ่อนตัว
แล้วก็ประถมพยาบาลครับสอบถามนางเพชรดานะครับ
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าปกตินะก็ได้ยินแหละได้ยินเสียงเป็นประจำเลย
เด็กถูกตีเด็กร้องก็คิดว่าเป็นการตีสั่งสอน
จนเมื่อวานนี้กลับจากทำงานมาทราบว่าพ่อกับแม่ตีน้องจนเป็นรอยช้ำนะครับ
แล้วเด็กเนี่ยปีนหนีไปหลังห้องไปซ่อนตัวอยู่นะคุณผู้ชม
กลัวนะครับตรงจุดนี้เธอบอกเธอรับไม่ได้แล้ว
ตีหนักขนาดนี้ แม่เลี้ยงของเด็กเปิดใจนะมาเปิดใจบอกตีลูกจริงแหละ
มันจะไม่ทันโตเป็นคนดีมันจะตายซะก่อนเช่นเดียวกับพ่อแท้
ของเด็กนะเขาก็ยอมรับกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าปกติก็ตีลูกเพื่อสั่งสอนแต่ครั้งนี้ยอมรับว่า
ใช้ไม้แขวนเสื้อตีรุนแรง แล้วก็โมโหที่น้องไปขโมยของที่ร้านค้า ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปดูแลให้ก่อนไปรักษาสุขภาพจิตก่อนให้เด็กกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
ค่ะ เบื้องต้นอย่างที่น้องน้ำแข็งบอกครับคุณผู้ชม
เจอขนาดนี้เด็กกลัวตัวสั่นตัวสั่นอ่ ยู่ตลอดเวลาเลยนะใช
นางสาวนพนาเจริญธรรมท่านเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็ก
แล้วก็ครอบครัวจังหวัดระยองระบุว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับ
แล้วก็เยียวยาสภาพจิตใจของเด็กแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บให้ต่อไป
แม่เลี้ยงบอกว่าอะไรนะอยากตีให้ลูกเป็นคนดี
ตีแบบนี้ลูกจะโตไปเป็นคนดีเหรอ

แผลที่กายโอเคมันอาจจะหายใช้ระยะเวลา
แต่แผลที่ใจมันฝังลึกนะ
แล้วทำยังไงถึงจะจะหายไปถึงจะจางไป ครับ